เราอยู่ใกล้พระอาทิตย์ขนาดไหนคุณ

อยู่ในสตูดิโอยังรู้สึกร้อนเลยนะ

ร้านผมก็ขายน้ำแข็งใสดับร้อนถ้วยละสิบบาทครับ

ส่งมาดูสิมันจะยังเย็นอยู่ไหม

เดี๋ยวช่วงนี้มาแนะนำเมนูคลายร้อนดับร้อนกันเลยดีกว่า

คุณผู้ชมไปทานเมนูดับร้อนที่มีชื่อว่า

ใช่แล้วทำไมเมนูเส้นถึงกลายมาเป็นขนมหวานได้

อันนี้ก็ลักษณะคล้ายกันแหละคุณค่ะ

ซึ่งเป็นเส้นบะหมี่เหลืองจริงนะ
เป็นเส้นที่ทางร้านเขาทำขึ้นเองนะคะ

อำเภอก้าวเลี้ยวจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ

เฉพาะช่วงฤดูร้อนเท่านั้นนะ

สีสันน่าทานมาก โอ้นั่นน่ะสิโดยบะหมี่หวานเย็นชื่นใจนี้นะคะ
คุณผู้ชมจะใช้เส้นบะหมี่เหลืองเป็นหลักดัดแปลงมาจากลอดช่องเหลืองของคนจีนค่ะ
ทำให้เส้นบะหมี่เหลืองเป็นจุดเด่นของเมนูนี้เลยและที่สำคัญเขาทำเส้นขึ้นมาด้วยตัวเองนะ
เป็นสูตรเด็ดของร้านก็เลยทำให้เส้นเนี่ยเหนียวนุ่มทานง่าย
ต่างจากบะหมี่เหลืองทั่วไปที่เอาไว้ทำบะหมี่นะคะอารมณ์มันจะคล้ายกับที่คุณชนะบอกแหละ
เหมือนสลิมคือมันจะมีเส้นอยู่ในน้ำแข็งแล้วก็มีเครื่องต่าง
อย่างเช่นพุษาจีนเชื่อมรากบัวลูกจากแห้วสาคูอะไรแบบนี้
แล้วก็ราดด้วยน้ำเชื่อมเล็กน้อยโปะน้ำแข็งปาบลงไป
เพียงเท่านี้แหละคุณฟินเฟอร์คือฉ่ำเย็น
ใครที่ชอบเมนูขนมหวานคลายร้อนหอมหวานเย็นชื่นใจเก๋แบบนี้

อร่อยแปลกแบบนี้ราคาไม่แพงเลยคุณชนะ

ใครอยากจะลิ้มลองเมนูเด็ดคลายร้อนแบบนี้ไปกันได้เลยนะจ๊ะ
โกห้องกี่อำเภอก้าวเลี้ยวจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
เปิดขายเก้าโมงเลี้ยว

ร้านอยู่ในอำเภอเก้าเลี้ยวเปิดขายเก้าโมงถึงสามโมงเย็นนะคะ

ใช่จะโทรไปสอบถามหมายเลขโทรศัพท์ที่เราขึ้นให้ก็ได้

เปิดตอนเก้าโมงแล้วเปิดเก้าโมงจะอยู่แถวเก้าเลี้ยว
ใช่จะได้ไม่หลงจำง่ายเนอะ
ครับผมนอกจากเรื่องของของหวานกันแล้วนะคุณผู้ชมนะ
ผลไม้ช่วงนี้หน้าร้อนนี่ก็เป็นอีกหนึ่งช่วงฤดูที่ผลไม้ออกมาเยอะน้องใบตอง
เยอะมากแล้วก็มีผลไม้อยู่หนึ่งอย่างที่หลายคนรอคอยช่วงนี้
ทุเรียนนะครับที่จะพาไปทานไม่ธรรมดา
นั่นแหละครับก็คือหลงลับแลกับลินลับแล
จะหาเจอไหมล่ะ หลงเนี่ย
ก็เห็นอยู่เนี่ยเต็มไปหมด เต็มต้นเลยน้องใบตอง อ๋อ
โอ้โหแล้วเขาบอกว่าต้นนี้เป็นต้นเก่าแก่ดั้งเดิมกว่าสี่สิบปี
ของสวนทุเรียนบ้านลินลับแลนะครับ
เจ้าของสวนเนี่ยยังคงรักษาต้นดั้งเดิมเอาไว้
แล้วก็เจ้าของสวนคนปัจจุบันก็คือนายสว่างปันลาดนะครับ
กล่าวว่าปีนี้ทุเรียนลินลับแลได้รับการตอบรับ
คึกคักเป็นพิเศษเลยนะจริงหลงลับแลก็ได้รับการตอบรับดี
แต่ว่าลินลับแลเนี่ยโอ้โหลูกค้าสั่งจองมากเป็นพิเศษ
ตั้งแต่ช่วงที่เพิ่งออกดอกออกดอกมาเห็นผลเล็กเนี่ยนะ
เป็นดอกปุ๊บเอาดอกนี้อย่างนี้เหรอคุณได้เหรอ

เพราะว่าได้รับความนิยมมากเลยนะครับแล้วก็ราคาดีด้วย
ฟังแล้วอย่าเพิ่งตกใจนะครับแต่ราคานี้แบบนี้จริง
เขาบอกว่าเฉลี่ย๑ต้นเนี่ยจะทำรายได้ประมาณสัก ห้าหมื่นถึงแปดหมื่น บาท

ใช่โอ้โหถือว่าสร้างรายได้ดีมาก
คิดดูแล้วกันทุเรียนลูกหนึ่งนะ
ถ้าไม่ได้ซื้อลูกเล็กมากจนเกินไป
ลูกแบบพอดีใหญ่ขึ้นมานิดนึง

ถึงสามกิโลกรัม แต่เขาบอกว่าลินลับแลหลงลับแลจะไม่ใหญ่มากใช่ไหม

แต่ถ้าวัดกิโลออกมาแล้วเนี่ยลูกหนึ่งสักประมาณเต็มที่สองกิโล

กิโลกรัมละแปดร้อยก็เท่าไหร่ล่ะพันหก

ตายแล้ว

แต่คนที่เขานิยมทาน
แล้วคนที่เขาจะทานได้เขาก็มี
เพราะฉะนั้นอย่าไปพูดถึงเรื่องราคาให้มันแบบตกอกตกใจมาก
คือจะบอกแค่ว่ามันดีต่อเกษตรกรที่เขาปลูกไง
จริงแพงกว่านี้ก็มีคือคนที่ชอบทานเนี่ยเขาก็จะอยากทาน
นะน้องใบตองนะที่ทำให้ทุเรียนลินลับแลได้รับความนิยม
จนถึงขั้นเป็นทุเรียนขั้นพรีเมียม
ก็เพราะว่าลักษณะแล้วก็รสชาติที่มีเอกลักษณ์นะครับ
เนื้อเขาจะแห้งไม่เละง่าย

ส่วนผลจะเป็นภูที่ชัดเจนคล้ายมะเฟือง

คือมันจะมีพลูเป็นเหมือนเป็นกลีบเลย

แล้วก็มีกลิ่นอ่อนคือกลิ่นมันไม่ฉุนแรงจนเกินไป

นี่แหละที่ได้รับความนิยมมากจากคนที่รักทุเรียนที่เป็นชาวต่างชาติ

ในวันที่ได้ไปสำรวจสวนกัน

มีทั้งในอำเภอแล้วก็เกษตร
อำเภอลับแลที่ลงพื้นที่มาดูด้วยตนเองนะครับ

ถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของจังหวัดอุตรดิษฐ์นะครับ
เขาปลูกกันเนี่ยประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่เกษตรนะครับ
คิดเป็นมูลค่ารวม สามพันถึงสี่พัน ล้านบาท
เลยทีเดียวนะครับก็ น่าดีใจแทนเกษตรกรนะครับ โอ้โฮค่ะ
ที่ขายออกมาแล้วเนี่ยลูกเนี่ยก็ราคาแพงคุ้ม
กับการที่ดูแลกันมาเป็นปีกว่าจะได้นะครับ
ทุเรียนต้องปลูกมาเนี่ยต้องสี่ห้าปีขึ้นไปนะ
กว่าจะได้สำหรับผลผลิตที่ออกมาแบบนี้

แฮปปี้เลยแต่ว่าบางคนก็บอกว่าถ้ามันแพงไป
ก็ทานธรรมดาที่มันถูกหน่อยราคาพอรับได้ก็ได้เหมือนกันนะ
แล้วก็หลายคนก็บอกว่าบะหมี่น่ากินทุเรียนก็น่ากิน
งั้นทานด้วยกันเลยครับบะหมี่กับทุเรียน
มันจะเป็นบะหมี่น้ำกะทิทุเรียนหรืออะไรยังไง
ลองดูแล้วกันเมนูนี้ไม่คุ้นเหมือนกันนะคะ
ยังมีเมนูดับร้อนมาแนะนำอีกหนึ่งเมนู
เมนูนี้เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดี
เด็กชื่นชอบอร่อยถูกใจ

เก่าแก่และเป็นสิบสิบปีนะคะ

เดือนเมษาหน้าร้อนแบบนี้
ตลอดข่าวก็มีเมนูเย็นๆ ชื่นใจ

เดินทางมาไม่ไกลในจังหวัดนครนายก
กับร้านไอศครีมร้านนี้ที่ขายมานานกว่า สี่สิบ ปี
นี่แหละค่ะคือไอติมป้าปุ๊สูตรโบราณ
ที่ไม่มีใครไม่รู้จัก
เพราะความอร่อยของไอศครีมที่ป้าปุ๊ใส่ใจทุกกระบวนการทำ

กะทิแท้แบบไม่หวงเครื่อง
ทำให้ไอศครีมมีรสชาติหวานมันหอม
อร่อยในราคาเพียงสิบบาทเท่านั้น
สำหรับสูตรก็ได้ร่ำเรียนวิชาการทำไอศครีม
มาจากเพื่อนบ้านในสมัยก่อน
โดยเริ่มทำตั้งแต่เครื่องยังเป็นเครื่องโบราณแบบนี้
เจ้าเครื่องนี้อายุก็ปลาไปเกือบร้อยปีแล้วล่ะค่ะ
สำหรับสูตรก็ปรับให้ถูกปากลูกค้าอยู่เรื่อยมา
พี่ที่อยู่ปากซอยนะคะแกเลิกแล้วแกยกให้
แล้วเขาก็สอนเขาไม่เอาอะไรเลยสลึงหนึ่งก็ไม่เอา
ให้หมดถังถึงเนี่ยเขาให้เราหมดเลย
เราก็ปรับไปตามสถานการณ์สถานภาพ
แต่ก็อยู่ในคงเดิมที่เขาสั่งสอนมา
แต่ความหวานอาจจะน้อยมั่งอะไรมั่งมากมั่งอะไรอย่างนี้
แต่สูตรนี่เป๊ะของเขาเลยไม่กล้าแตกแถว
เขาสอนยังไงทำอย่างนั้นเลย
ทุกเช้าป้าปุ๊และลุงสมพงศ์
ต้องตื่นตั้งแต่ตีสี่เพื่อคันหัวกะทิ
ตักน้ำแข็งและน้ำกะทิลงไปในเครื่องปั่นไอศครีม
และจากนั้นก็นึ่งข้าวโพดและข้าวเหนียวแบบสดใหม่ทุกวัน
ไม่ใช้ของค้างคืนแบบนี้
นี่แหละค่ะทำให้ไอติมป้าปุ๊และลุงสมพงษ์
เป็นขวัญใจลูกค้าแทบทุกวัย
แถมยังคุณภาพคับแก้ว คุ้มราคาสุด

ผมกินแล้วกับผมวัยรุ่นเรียนหนังสืออยู่นะ
มากินตลอด ยี่สิบสามสิบ ปีแล้ว
กินถ้วยละสามบาทห้าบาทตอนนี้สิบกว่าบาทแล้ว
เอกลักษณ์ของป้าปุ๊อยู่ที่การใช้ทัพพีตักไอศครีมนี่แหละค่ะ
เพราะหากใช้ที่ตักไอศครีมแบบธรรมดา
ตักได้ทีละน้อยไม่ทันใจวัยรุ่นนั่นเอง

ร้านป้าปุ๊มีไอศครีมให้เลือกทั้งแบบข้นและแบบน้ำ
ข้นคือไอศครีมล้วน
และแบบน้ำก็คือไอศครีมกะทิผสมลอดช่องและรวมมิตร
ลูกค้าสามารถเลือกเครื่องได้เต็มที่
มีทั้งขนมปังเผือกกวนข้าวเหนียวนิ่ม
ใส่ถั่วราดนม โอ้โหย
ชื่นใจอย่างแน่นอน
คนพื้นที่การันตีขนาดนี้แล้ว
จะรอช้าอยู่ใยรีบตามมาไว
ร้านตั้งอยู่ตลาดหน้าโรงเรียนเหลียนหัวอำเภอเมืองนครนายก
เปิดทุกวันตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นจ้า
รับรองอร่อยเย็นชื่นใจแน่นอนค่ะ

เห็นแล้วอยากจะบุกไปเลยนครนายกเนี่ย
คุณผู้ชมก็ส่งไลน์มาว่าเดี๋ยวทานก๋วยเตี๋ยวเป็ด
แล้วก็ต่อด้วยไอติมกะทิเลย
นี่ไอติมกะทินี่ไปนะครับถ้าไปไม่ถูกก็ถามคนแถวนั้น

ยังมีให้ได้ติดตามอีกมากมาย

เอาใจรอแป๊บนึงเดี๋ยวกลับมาจ้า